มาดูกันต่อกับข่าวนี้คุณผู้ชมนะคะต้องบอกว่า
พี่อุปริยะหลังจากที่กระโดดมาเกาะกระแสป้าแตนลุงพลคุณผู้ชม
ทำให้ชื่อของพี่อุ๊บเนี่ยกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คนพูดถึงเยอะนะคะแล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมพี่อุ๊บค่ะ
ได้กลับมาเล่นละครอีกครั้งค่ะในบทแม่เล้า
ติดการพนันไฮลงไฮโลละครเรื่องนี้คุณผู้ชมนะคะ
ที่สำคัญเรื่องนี้ค่ะยังมีชื่อลุงพลประกบแท็กพระรันยู
เล่นเป็นพ่อคือคุณแท็กเนี่ยเขาเคยโพสต์แขวะเรื่องกรณีลุงพลป้าแตนอยู่แล้วคุณผู้ชมนะคะ
ส่วนเรื่องการทำงานระหว่างพี่อุ๊บกับลุงพลป้าแตนนะคะหลังจากก่อนหน้านี้นะคะ
ก็เคยมีปัญหาเรื่องการดูแลคิวงานจนงอนตุ๊บป่องกันไปพักใหญ่เลย
พี่อุ๊บก็มาโพสต์ด้วยนะช่วงนึงค่ะตอนนี้เคลียร์กันแล้วค่ะ
และกลับมาเป็นผู้จัดการให้เหมือนเคยค่ะ
ซึ่งพี่อุ๊บก็ยอมรับว่ากระแสแบนลุงพลเนี่ยทำให้งานหดหายไปเยอะเหมือนกันเลยค่ะ
จริงเรื่องนี้ลุงพลป้าแตนเล่นด้วยตอนของพี่รับบทเป็นพ่อแม่นางพระเอก
เมื่อคืนคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวจะต้องมามาสารเรื่องคดีความ

ลุงพลก็โทรมาเคลียร์จริงก็
ที่เกิดจากอ่าพี่โพสต์ในเฟสอ่า
มันมีอาการหน่อยน้อยใจนิดหน่อยว่าทำอะไรไม่บอก

เพราะว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีอะไรที่ยังไม่ชัดเจน นะคะ ก็คืนดีกันเรียบร้อย เห็นภาพไปอยู่ที่ศาลด้วยกันแล้ว ไปให้กำลังใจกัน เออ การทำงานก็ต้องใช้เวลากว่า